จะพาไปดูภาพอลังการงานสร้างนะครับที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก

ที่จังหวัดชนบุรีเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โต
เพราะว่าอุโบสถสีทองเหลืองอลาม

นี่คือความสง่างามของอุโบสถสีทองอาราม

ซึ่งเป็นอุโบสถหนึ่งเดียวในจังหวัดชนบุรี
ที่ทาสีทองทั้งหลังแล้วครับผม

โดยเพิ่งทาสีทองทั้งหลังแล้วเสร็จ
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองครับ
ซึ่งมีพระครูสังครักษ์ณฐาวัฒน์นะครับ
เจ้าอาวาสวัดเนินตองเป็นผู้ดูแลการบุรณะ
และทาสีใหม่โดยใช้สีเหลืองทอง
กับทุกส่วนของอุโบสถดูงดงามยิ่งนัก
เป็นกุศโลบายในการดึงดูดพุทธศาสนิกชน

เกิดความสุขใจสบายใจเมื่อได้เห็น

เคยเป็นสีขาวแต่ฝ้าเพดานได้ชำรุดถล่มลงมา
จึงได้ปรับปรุงทาสีใหม่ให้เป็นสีทองทั้งหลัง
จึงมีความงดงามสะดุตาดังที่เห็นนี่แหละครับ
ใช่ครับคือสีทองอร่ามทั้งภายนอกแล้วก็ภายในก็ทองอร่ามเหมือนกัน

เจ้าอาวาสวัดเนินตองท่านบอกว่าอยากให้วัดเนินตองเป็นสถานที่แปลกตา
แก่พุทธศาสนิกชนผู้พบเห็นและสนใจในพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากการทำสังคกรรมของพระสงฆ์ในพระอุโบสถแล้ว
การที่มีพระอุโบสถสีทองนี้ก็ทำให้พุทธศาสนิกชนที่ผ่านไปผ่านมาพบเห็น

คุณดูยามกลางคืนสิเปิดไฟส่องสว่างยิ่งทองอร่ามใหญ่เลย

แล้วก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากเข้าวัดแล้วอยากร่วมทำบุญไหว้พระกับทางวัดเป็นประจำเลย
ซึ่งถือว่าเป็นการดึงดูดชาวพุทธให้เข้าวัดมากขึ้นเป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งนะครับ
สำหรับการเดินทางไปยังวัดเนินตองแห่งนี้เส้นทางเดียวกับสวนเสือศรีราชาเลยครับ
สวนเสือศรีราชาและอ่างเก็บน้ำหนองค้อ
แล้วก็เลยสวนสุขภาพหนองค้อไปทางบ้านหุบบอนประมาณแค่สองกิโลเมตรครึ่ง
วัดจะอยู่ทางซ้ายมือติดถนนไปสักการะพระพุทธรูปก่อน นะครับไหว้พระก่อนทำบุญกันก่อน ครับ
แล้วค่อยออกมาเที่ยวในบริเวณใกล้ๆนั้นไปสวนเสือต่อก็ได้นะฮะ อืมนะครับ
มีวัดสวยแบบนี้นะครับมีโอกาสนะครับ
ไปเยี่ยมไปยามไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ท่านจะมีความสุขยิ่งนักนะครับ
นะครับแล้วดูสิเวลาที่แสงพระอาทิตย์สาดส่องเนี่ยโอ้โหสีสะท้อนออกมาสวยๆ

ครับผมยามเช้าๆแบบนี้นะครับมีโอกาสนะครับไปวัดไปวานะครับใช่